คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องที่ต้องเตือนภัยเตือนใจกันบนท้องถนนนะครับ
เด็กเวลาจะข้ามถนนก็ตามภาษาเด็กเลยนะวิ่งเลย

ไม่ได้มองซ้ายมองขวาดังนั้นผู้ปกครองต้องดูแลเด็กดีนะครับ
ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์ดังคลิปที่จะได้เห็นต่อไปนี้นะครับ
คนขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นของวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
บริเวณริมหาดบางเสล่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
นี่แหละครับคนขี่รถจักรยานยนต์เขาไปขอภาพจากกล้องหน้ารถของคันอื่นมา
แล้วก็เอามาลงไว้ในโลกโซเชียลเพื่อให้เตือนใจเตือนภัยกัน
คนขี่ยืนยันบอกว่าเขาขี่มาประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ทันจะเห็นแล้วว่ามีใครจะข้ามถนนหรือว่ามีเด็กตัวเล็กวิ่งข้ามมาอย่างกระทันหัน
ก็ชนเด็กเข้าไปอย่างจังนะครับแล้วก็เด็กได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตัวเขาเอง
รถล้มก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลก็คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะครับ
โดยเฉพาะพูดไปถึงพ่อแม่ของเด็กบอกว่าฝากดูแลด้วยนะฮะ
อย่าปล่อยให้เด็กข้ามถนนเพียงลำพังหรือว่าเป็นวัยของเด็กเขาที่ต้องซุกสนแบบนี้
ก็ต้องให้ระมัดระวังกันมากขึ้นด้วยนะครับ